แกเป็นใครจับฉันมาทำไม
เอ็นดูสามีเอ็นดูพี่ปอนทุกคลิป
คือล่าสุดคุณผู้ชมมีอาการแบบช็อตฟิลสุดจากคลิปนี้นะคะ
เพราะว่าระหว่างที่อัดคลิปติ๊กต๊อกเนี่ยค่ะสามีเขาค่ะ
คือตามคลิปก็บอกว่าแกจับฉันมาทำไมแกเป็นใครเออแล้ว

คือช็อตฟิลมากนะคะคุณนุ้ยก็เปิดใจกับเรา
บอกว่าเอาจริงคือวันนั้นคือไม่ได้เตรียมกันเลย

คนกดไลค์กดแชร์เยอะมาก

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าชวนผัวมาเล่น

เอาล่ะค่ะนะคะ เรียกคำว่าผัวได้เนาะ

ไม่เป็นไรไม่มีผัวไม่เป็นไรเรามีญาติเยอะ
เหมือนนุ้ยสุจิลานุ้ยญาติเยอะค่ะ

เพราะว่านอกจากลูกสองคนแล้วเวลาไปพบปะสังสรรค์เล่นละครเล่นละครกับใคร
ละครเวทีปรากฏได้ลูกมาหมดค่ะ
คุณผู้ชมได้น้องดารามาเป็นสมาชิกหมดไปเลยค่ะ
อยากเล่นตอนละครเวทีเนี่ยค่ะเล่นละครเวทีด้วยกันก็ซีกับกัน

พ่วงด้วยคริสพีรวัสค่ะล่าสุดนะคะพอกระโดดมาเล่นละครเรื่องใหม่ของพี่บอยค่ะ
ก็ได้น้องไดมอนด์ได้เอิญเอิญได้บอส

เธอน้องเสื้อน้ำเงินอายุสิบเจ็ดเองอะเด็กม

โอ้โห ใช่นะคะ แล้วก็แบบว่าตอนนี้นับนิ้วไปนับนิ้วมานะคะ ขบเหาะ
ปรากฏว่ามีลูกในสังกัดทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมคะ

ลูกจริงสองลูกในสังกัดทั้งหมดสิบเอ็ดคน

ยนหัวล่ะค่ะฟังเสียงหน่อยจ้า
ดาราสาวและไม่ได้เล่นบทแม่

เป็นคุณครูเรื่องนี้ได้เล่นเป็นคุณครู
ตั้มโดมกันคริสใครอีกอะเยอะมากเลยอะใช่ เพิ่มมา อีกสิบเอ็ด
อีก สิบเอ็ด คน นะคะ สิบเอ็ด คนนะคะ เรียกว่าหนุยญาติเยอะ ใช่ ค่ะ เออไปไหนก็อบอุ่นดีไปเป็นแก๊งไปเป็นทีมคุณผู้ชม ค่ะ ใช่แล้วค่ะอะ